คุณผู้ชมครับมาดูข่าวแปลกกันบ้าง

คุณงวดนี้นี่เห็นออกสลากสัญจรใช่ไหมคะ?

ดังนั้นชวนนะฮะพี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเซา

หรือใครที่อยากไปเป็นสักขีพยานในการดู
การออกรางวัลเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ

แต่ทีนี้ที่พูดถึงเรื่องของวันออกสลาก
เพราะว่ามีข่าวแปลกมาในช่วงนี้

กล้องวงจรปิดจับภาพดวงไฟประหลาด
ลอยไปลอยมาก่อนที่จะหายวับ
เข้าไปในเสาไม้สะดาว
ที่ร้านค้าในจังหวัดอ่างทอง

ดวงไฟนี้อยู่ก็หายวับเข้าไปเลยนะฮะ
เป็นตัวเลขแล้วเขาถูกต่อกันมาสี่งวดแล้วดิฉันยังงงเลยดวงไฟมันต้องตีเป็นเลขอะไรอะ เอาคุณแหมเขาตีได้ทั้งนั้นแหละนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ดวงไฟประหลาดขนาดเท่ากำปั้นลอยไปลอยมา
และหายวับเข้าไปในเสาไม้สะดาวที่มีขนาดความกว้างสี่นิ้วครึ่ง
ส่วนสูงของเสาไม้เนี่ยสองเมตรครึ่งเลขได้ยัง
ที่ตั้งอยู่บริเวณร้านค้าริมถนนตำบลหนองแม่ไก่
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองหลักกิโลเมตรที่

เขาไม่ได้บอกมานะฮะนางมาเรียมสมบุญอายุห้าสิบสองปี
ได้ยัง ห้าสิบสอง แม่ค้าเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงแรกที่เจ้าของร้านให้เช่าเพลิงขายของ
ก็เห็นภาพดวงไฟจากกล้องวงจรปิด
คิดว่าเป็นคนร้ายที่ย่องเข้ามาขโมยข้าวของของแม่ค้า
แต่เมื่อได้เปิดหน้าต่างออกไปดู
ก็พบว่าเป็นดวงไฟประหลาด
มันลอยหายเข้าไปในเสาไม้สะดาวที่อยู่บริเวณร้านค้า
ตอนแรกดูจากกล้องนึกว่าเป็นโจร
เปิดไปดูของจริงเป็นไฟอย่างเดียวเลย

ทำให้ชาวบ้านที่รู้ข่าวแห่มาขอเลข
แล้วก็ถูกกันติดต่อกันสี่งวดนะครับเมื่อได้รับโชคลาภ
ส่วนใหญ่ก็นำชุดไทยสบายเฉียงอาหาร คาวหวานน้ำดงน้ำแดง ใช่
มาถวายตรงเสาไม้สะดาวนี้นะครับ

ไม่รู้ว่างวดต่อไปจะเป็นงวดที่ห้าหรือเปล่า
คุณผู้ชมได้เลขอะไรกันก็บอกกันบ้าง
ผ่านทางไลน์หน้าจอก็ได้เหมือนกันนะคะ